เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะ
ที่บริเวณแยกไฟแดงที่เป็นสามแยกถนนนิมิตรใหม่ตัดถนนฮาไทยมิตร
แขวงทรายกองดินเขตคลองสามวากรุงเทพ
จากภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยฮะรถติดไฟแดงอยู่นะครับ
แล้วก็มีจักรยานยนต์คันหนึ่งซ้อนสามกันมานะฮะ
เป็น จักรยานยนต์ของนักเรียนช่างกลย่านมีนบุรีนะครับ
มีจักรยานยนต์มาอีกสองคัน นะฮะที่มีนักเรียนช่างกลย่านหัวหมากห้าคนมาด้วยกัน
พอมาเจอเขาก็ลงไปไล่ทำร้ายกันเลย
ค่ะมีทั้งภาพกล้องวงจรปิดแล้วก็ภาพคนที่อยู่ในรถที่รถติดอยู่อะค่ะ
เอามือถือมาถ่ายคลิปไปเลยเนี่ย เห็นหมดเลยนะครับสุดท้ายแล้วเหตุการณ์นี้
นายปียพงศ์ศรีนรจันทร์หรือว่าในบาสอายุสิบเก้าปี
เป็นนักเรียนช่างไฟฟ้ากำลังปีสี่ของวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง
ย่านมินบุรีที่มากับเพื่อนคันเดียวสามคนเนี่ย
ถูกแทงนะฮะเสียชีวิตนะครับถูกแทงเข้าที่หน้าอกซ้ายนะฮะ
แล้วก็เอวด้านขวา นี่ครับ อยู่ปีสี่แล้วนะครับ นี่นะฮะ ค่ะ
จะจบแล้วนะครับแล้วก็มีลูกมีเมียแล้วด้วย
ภรรยาท้องสี่เดือน นี่ฮะ สอนอนิมิตรใหม่จับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้สามคนนะครับจากห้าคนนะครับ
คนแรกที่จับได้คือนายสุธิชัยมซออายุสิบเก้าปีชุดสืบสวน
ติดตามจับกลุ่มได้ที่บ้านพักในซอยกรุงเทพกรีทาย่านหัวหมาก
อีกสองคนถูกกดดันจนมามอบตัวนะครับคือนายบุลากรกองปัด
อายุยี่สิบกับนายวรเมษชัยเวทอายุสิบเก้า สามคนนะฮะ
จับได้แล้ว ก็แจ้งข้อหาไว้คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากับเรื่องของการพกพาอาวุธมีดนะฮะ
มีอีกสองคนตอนนี้ตำรวจกำลังไล่ติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ
ตอนนี้รู้เพียงชื่อเล่นคือในกิจในกิจเนี่ยเสื้อสีม่วงนะฮะกับอีกคนนึงคือในทา
ใส่เสื้อสีฟ้าขณะก่อเหตุนะฮะภาพเขามีหมดนะฮะรู้หมดว่าเป็นใครนะครับ
ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อขอสารอนุมัติออกหมายจับอยู่นะฮะ
เพื่อจะตามตัวมาดำเนินคดีเอาเป็นว่าจับได้แล้วสามในห้า
นายสุธิชัยนะครับที่จับได้เป็นคนขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินเทา
แล้วมีนายทานั่งซ้อนตรงกลางกับนายบุรากร นายบุรากรนี่คือคนที่ใช้มีดแทงผู้ตายเลย
นี่ฮะจากภาพนี้เลยนะครับ นายบุรากรเนี่ยนั่งซ้อนท้ายเป็นคนลงไปแทง
แล้วมีในกิจเป็นคนซ้อนท้าย นี่ฮะตำรวจได้ภาพมาหมดแล้วรู้ชื่อ รู้หมดแล้วว่าใครเป็นใครอะไรยังไง
ที่เหลืออีกสองคนอย่าหนีเลยไม่รอดหรอกนะฮะมามอบตัวซะเถอะนะครับ
กลุ่มสามคนที่มาก่อที่จับได้แล้วนะครับที่ก่อเหตุรับสารภาพว่าขณะขี่จักรยานยนต์มาด้วยกันตามถนนฮาไทยมิตร
มาถึงแยกไฟแดงจุดเกิดเหตุ พบรถของนักเรียนช่างกลต่างสถาบัน
กำลังติดไฟแดงอยู่ โดยบอกว่าตอนนั้นก็เกิดการเขม่นกันเกิดขึ้น
แล้วก็เลยลงไปทำร้ายร่างกายเขาโดยใช้มีดแทงใส่นายปียพงศ์นะฮะ
เขาบาดเจ็บสาหัสแล้วเสียชีวิตนะครับ
ก็ไม่มีอะไรเลยก็แค่เขม่นกันเป็นนักเรียนช่างต่างสถาบัน
ตำรวจนำตัวไปฝากขังที่ศาลมินบุรีแล้วนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับรุ่นพี่ของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะ
วิทยาลัยของกลุ่มผู้ก่อเหตุบอกว่ากลุ่มรุ่นน้องที่ไปก่อเหตุเนี่ย
ไม่ใช่การประกาศศักดาในโอกาสใกล้ถึงวันสถาปนาของสถาบันนะครับ
เพราะว่าที่ก่อเหตุเอาไว้เนี่ยนะฮะ
เมื่อวันศุกร์ที่หกมีนาคมและวันพรุ่งนี้สิบมีนาคม
เขาจะมีวันสถาปนาของสถาบัน
แต่จุดที่เกิดเหตุมันเป็นพื้นที่ที่ไกลจากสถาบันอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นไม่ใช่การประกาศศักดาของสถาบันอะไรทั้งสิ้น
กิจกรรมวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะคุยกับรุ่นน้อง
เกี่ยวกับเรื่องของการไปมีเรื่องกับนักเรียนต่างสถาบัน
ยืนยันนะฮะว่า จะ ปรับทัศนคติรุ่นน้อง
เพราะพรุ่งนี้จะถึงวันสถาปนาสถาบันนะครับ
เพราะฉะนั้นจะใช้โอกาสนี้ในการคุยกับรุ่นน้องว่าต้องเปลี่ยนความคิดนะ
คือเราต้องลดการก่อเหตุรุนแรงการไปปะทะการไปตีรันฟันแทงกัน
เพราะช่วงสองปีที่ผ่านมาแล้วความจริงแล้วสองสถาบันนี้
รุ่นน้องเข้าไปก่อเหตุกับอีกสถาบันหนึ่งที่เขามีคนเสียชีวิตเนี่ย
ความจริงไม่มีเรื่องกันมาสองปีแล้วนะ เนี่ย ค่ะ
มาเกิดเหตุการณ์เนี่ยเมื่อเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา
ซึ่งที่เขาบอกว่าที่เขาผมประกาศศักดาในการสถาปนาจริงๆมันไม่ใช่ เด็กมันไม่ไปดัก เด็กมันไปเจอกันโดยบังเอิญแต่ถ้าไปดัก
ร้ายอันนั้นอันนั้นอาจจะเข้าข่ายเบื้องต้นที่อาจารย์คุยกับผมก็คือเขาติดต่อไปทางครอบครัวเด็กทุกคนแหละ ครับผมแล้วก็ได้ได้พูดคุยก็ผู้ปกครองก็ตกใจแหละครับ
แต่ก็พยายามจะติดต่อทางลูกหลานอยู่
อันนี้รุ่นพี่ของฝั่งคนที่ก่อเหตุของสถาบันนี้
เขาบอกว่าไม่ใช่การ อวดอ้างประกาศศักดาตามล้างแค้นหรืออะไรยังไงหรอก

กับฝั่งของสถาบันผู้เสียชีวิต
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงวันสถาปนาของสถาบันเขา

แต่ผู้สื่อข่าวของเราไปได้เรื่องราวในสตอรี่เฟซบุ๊ก
ของสถาบันคู่กรณีสถาบันที่เสียชีวิต

อันนี้ฝั่งของสถาบันคนตาย
เพื่อนเขาได้โพสต์ข้อความลักษณะแบบนี้
อย่างอันนี้บอก คือเตรียมล้างแค้นเลย

อย่างใจความนึงเนี่ยบอกขอแค่คนขับให้ผมแค่นั้น

ผมทำไปแล้วผมจะติดคุกกี่ปี
ปีผมก็ติดได้ชีวิตผมอุทิศให้สถาบันแล้วหลังจากนี้
อ่าหรืออีกคนนึงบอกน้องคนไหนอยากแก้คืนทักผมมาผมดัน
ปืนให้แต่ขอแบบเอาให้ตายนะหรือพิการก็ได้ อายุไม่ถึง
สิบแปดทำแล้วมอบตัวเลยเดี๋ยวประกันรับผิดชอบ ไม่ปล่อย
ติดคุกแน่นอน ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงนะเรื่องมันไม่จบ
นะ มันก็ตีกันไปตีกันมาเรื่อยนะ ใช่แล้วเนี่ยรุ่นพี่ของ
กลุ่มที่ก่อเหตุบอกว่าพวกเขาไม่ได้เตรียมการอะไรเป็นพิเศษ
แต่ถ้ามีนักเรียนต่างสถาบันมาหาเรื่องก็พร้อมอยู่แล้วช่วง
นี่แหละเรียกว่าจะประกาศศักดาของจริงโอ้โหคืออย่างนี้มันมันไม่จบ
แน่อาจารย์ต้องไปช่วยกันดูตำรวจก็ต้องช่วยกันดูอะนะเพราะพรุ่งนี้สถาบัน
ฝั่งที่ไปแทงเขาตายเนี่ยเขาจะมีงานวันสถาปนาใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะมีงานเนี่ยใช่ไหม
แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ข้อมูลที่ให้ให้กันเนี่ย
มันก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดด้วยนะ บางคนบอกว่าไม่ต้องกลัวอายุไม่ถึง๑๘
นี่ไปจัดการเขาเลยแล้วมอบตัวแล้วไม่ต้องห่วงประกงประกันได้
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวโอ้โหตามกฎหมายเนี่ยสบายมากไม่ใช่นะฮะ
ค่ะซึ่งถ้ารักษณะการก่อเหตุอันโหดเยี่ยมคุณอายุน้อยยังไง
มันก็โอ้โหโทษหนักเหมือนกันนะ ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลนะถูกต้อง
คือเหตุการณ์นี้จริงแล้วตัว
เพื่อนของผู้ตายเขาบอกว่า
คือฝั่งที่ก่อเหตุมาตะโกนถามก่อน
เรียนที่ไหน ฝั่งผู้ตายเขาก็เงียบ

เสื้อทางฝั่งของผู้ตายใส่มีสัญลักษณ์

นั่นไงประเด็นมันอยู่ตรง หลายอย่างอะ
แต่ว่าผู้ตายเนี่ยเขาเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ
ถึงเขาอายุยังน้อยแต่เขาก็มีภรรยา
ภรรยาเขาท้องสี่เดือนนี่ค่ะ
แล้วทางครอบครัวของผู้ตายบอกว่ามันน่าเศร้านะ

แต่ตอนนี้ตัวเองมีภรรยาแล้วกำลังจะมีลูก

ไม่อยากจะให้ลูกไม่ได้เห็นหน้าพ่อเหมือนกับตัวเขาเองนึกออกมา

เด็กในท้องเกิดมาก็ไม่ได้เห็นหน้าพ่อแล้ว
เพราะโดนเนี่ยสถาบันคู่อริมาฆ่าตายไปก่อนอะ

เท่ากับว่าลูกที่อยู่ในท้องสี่เดือนจะผู้หญิงผู้ชายไม่รู้เนี่ย

พ่อของเขาก็ไม่เคยเห็นหน้าพ่อของเขาเอง
คุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราไปที่บ้านเกิดของผู้เสียชีวิตนะคะ
บ้านของนายปียพงศรีนรจันทร์หรือบาทที่จังหวัดกาลสิน

ได้คุยกับแม่ของผู้เสียชีวิตคุณแม่ทองสุโคตมูลอายุสี่สิบ
คุณแม่เล่าทั้งน้ำตาเลยค่ะ
บอกว่าวันเกิดเหตุก็รีบไปดูลูกชาย
เห็นสภาพลูกชายถูกแทงเสียชีวิตแล้วรับไม่ได้
เสียใจมากกลุ่มเด็กที่ก่อเหตุทำไมถึงต้องมาฆ่ากันขนาดนี้
ที่ผ่านมาลูกชายแม่เป็นเด็กตั้งใจเรียนไม่เคยมีเรื่องกับใคร
กำลังจะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านอยู่แล้วอะ
เรียนวันสุดท้ายกำลังจะจบอยู่แล้วอะค่ะ
วันนี้จริงแล้วนะคะเก้ามีนาคมเนี่ย
บาทลูกชายแม่วางแผนว่าจะมีพิธีผูกข้อไม้ข้อมือสู่ขอแฟนสาวนะคะ
เพราะแฟนสาวท้องสี่เดือนแล้วจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
วันนี้ตั้งใจว่าเก้ามีนาคมจะผูกข้อไม้ข้อมือกับแฟน
แต่กลายเป็นว่าวันนี้เก้ามีนาคมกลายเป็นวันที่จะมาต้องจัดงานศพเนี่ยค่ะ
ไปดูสภาพแล้วรับไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันโดนจิ้มที่เนี่ย
แล้วเอามีดแทงที่ลำตัวไส้ออกเลย
กำลังจะเรียนจบมีอนาคตนะคะ
แล้วแฟนเขาก็มีลูกได้สี่เดือนแล้วค่ะ
วันนี้เหรอคะ ต้องเป็นวัน แบบมงคลนะคะ
แบบที่ดีเป็นงานแต่งงาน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
แต่ตัวในบาร์สยังไม่ได้เกิดในบาร์สก็ไม่เคยเจอหน้าพ่อแท้

บอกว่าไม่อยากจะคิดเลยว่าเรื่องแบบนี้ต้องมาเกิดขึ้นกับครอบครัว
รู้สึกปลื้มใจว่าลูกจะเรียนจบอยู่แล้วอะ

ปลื้มใจว่าลูกจะมีครอบครัวมีภรรยามีลูกแล้ว

ช่วงหลังมาเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนคิดเป็นแล้วครับ
คิดเป็นคือวางแผนครอบครัวเองได้แล้ว
เขาเรียนจบเขาจะทำงานเขาจะแต่งเมีย
อันนี้คงจะเป็นความสุขของเขา
เราก็ปล่อยไปเราก็มีความสุขด้วย

มันมันสลายไปหมดแล้ว

ด้านพี่ชายของผู้ตายค่ะนายชูเกียจโคตมูล
หยิบใบผลการเรียนของน้องชาย
นี่เอามาให้ทีมข่าวดู
แล้วก็บอกว่าครอบครัวไม่เคยเห็น

เพราะน้องชายไม่เคยเอามาอวด
แต่ว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยไปเก็บของในห้องน้อง

ทุกวิชาคือ สี่จุดศูนย์ศูนย์ อะ

พี่ชายเห็นคือทุกคนน้ำตาไหลออกมาแบบ

น้องตั้งใจทำทุกอย่างเพื่ออนาคตของตัวเอง
แต่สุดท้ายก็ต้องมาจบลงด้วยเรื่องนี้

ครอบครัวจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพในวันพรุ่งนี้อีกวันนะคะ
ชาปนกิจในวันพุธสิบเอ็ดมีนาคมนะคะ

คนก่อเหตุไปไล่ตีไล่ยิงไล่แทงกันจริงจริงเนี่ย

บางทีเด็กที่เขาตั้งใจไปเรียนดี